แต่ว่าตอนนี้ทั่วทั้งประเทศค่ะเราได้เห็นภาพดอกไม้สีเหลืองดอกดาวเรืองนะคะ
ซึ่งเป็นดอกประจำรัชกาลที่เก้าปลูกไปเต็มพื้นที่ค่ะ
ประชาชนตั้งใจพร้อมใจกันปลูกเพื่อให้ดอกไม้สีเหลืองนี้บานสะพรั่ง
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ส่วนหลายจังหวัดตอนนี้ก็เร่งตกแต่งพระเมรุมาตรจำลองเพื่อให้เสร็จทันกำหนดการค่ะ
นายธนากร อึ้งจิตไพศาลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู
พร้อมด้วยทหารโยธาธิการและผังเมืองเข้าตรวจสอบความคืบหน้า
การก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองที่หน้าอาคารกาญจนาพิเศษ
สวนสาธารณะสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายก่อนวันครบกำหนดนะคะ
ซึ่งก็จะเร่งทำให้แล้วเสร็จตามกำหนดค่ะ
ช่างควบคุมงานก็รายงานว่าตอนนี้
โครงสร้างการตกแต่งสถาปัตยกรรม
ดำเนินการเกินเป้าหมายก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้

พร้อมด้วยสำนักงานเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
นำดอกดาวเรือง เก้าพัน ต้น
จากโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามรอยพ่อ

ประดับตกแต่งในสถานที่ต่าง

เจ้าหน้าที่ได้ประดับตกแต่งต้นดาวเรือง

ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสุราธานี

เป็นที่ประทับใจต่อผู้พบเห็น
และผู้ที่เข้าใช้บริการในส่วนราชการต่างๆค่ะ

ที่จังหวัดลำปางตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ
เหลือแต่งานตกแต่งรอบพระเมรุมาตร
ด้วยการปลูกดอกดาวเรืองจำนวนห้าหมื่นต้น
ที่ลานอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ลำปาง
ส่วนบริเวณด้านหน้าของมหาวิทยาลัย

ภายในวัดคลองวานพระอารามหลวง

ก็ได้ไปตรวจเยี่ยมปรับปรุงภูมิทัศน
โดยรอบนะคะซึ่งจะประดับดอกดาวเรือง
เหลืองอร่ามบริเวณสองข้างทางเดิน
โดยจะให้แล้วเสร็จภายในวันพรุ่งนี้
ขณะเดียวกันได้เกิดปรากฏการณ์
มีสายรุ้งเจ็ดสีแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

ประกอบกับมีก้อนเมฆเป็นสีขาว

เป็นสิ่งอัศจรรย์ใจและสวยงามมากค่ะ

คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลรัชธานี
พ่อปลูกดอกไม้สีเหลืองสามชนิด
แก่ดอกดาวเรืองดอกทานตะวันและดอกเบนจมาส
รวม สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้น

และจัดเป็นสวนตกแต่งบริเวณด้านหน้าป้ายคณะ
โดยตกแต่งดอกดาวเรืองเป็นรูปหัวใจ

ส่วนที่โดดเด่นที่สุดก็คือเบนจมาสนะครับ

ออกดอกชูช่อเหลืองอร่ามบานสะพรั่งทั่วพื้นที่

หลอมดวงใจของชาวมหาวิทยาลัยอุบลรัชธานีทุกดวง

อกจากนี้ยังได้นำดอกไม้สีเหลืองทั้งสามชนิด

เพื่อใช้ตกแต่งพระเมลุมาตรจำลอง
ในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพด้วย
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะสถาบันวิจัย
และพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน

และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้

จะแสดงดอกไม้สีเหลืองกว่า สามแสนต้น

ดอกไม้ความทรงจำของในหลวงราชการที่เก้า

ควบคุมอุณหภูมิแล้วก็พร้อมใจกันบานเหลืองอร่าม

จะมีการจัดแสดงวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกค่ะ
ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะ